เหล่าบรรดานักเทนนิสมือท็อปของโลก
ยังเปิดคลินิกสอนเทนนิสให้กับเยาวชนอีกด้วย
เป็นยังไงติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
วีนัสวิลเลี่ยมส์นักเทนนิสมืออันดับเจ็ดของโลก
ชาวอเมริกันควงคู่อังเกลิกเคเบอร์

แก่นักเทนนิสเยาวชนไทยทั้งชายและหญิงจำนวน หกสิบ คน
ที่สนามทรูอาริน่าหัวหิน
แต่ก่อนที่จะเริ่มน็อกบอลกับเด็กแบบจริงจัง
วีนัสได้เรียกเสียงฮือฮาจากเด็ก
เมื่อเธอดวนเต้นกับน้องฟรองซ์ธนากรยอดเพชร
เทนนิสเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการ
แต่น้องฟรองซ์ออกลีลาแบบจัดเต็ม
จนวีนัสต้องยอมค่ะ
ซึ่งแต่ละคนมีโอกาสได้ตีโต้กับนักเทนนิส
ชื่อดังคนละหนึ่งครั้งจนกว่าจะทำลูกเสีย
ซึ่งพวกเขาก็กระตือรือล้นที่จะน็อกบอลกับวีนัสและอังเกลิก
ถือเป็นความทรงจำดีครั้งหนึ่งในชีวิต
ตื่นเต้นค่ะแล้วก็ดีใจที่แบบจะได้มาตี
ใช่ค่ะเพราะว่าไม่เคยเจอมาก่อน
เราดูเขาตีแล้วเราเห็นเขาเล่นดี
แล้วก็จะแบบทำตามเขาเพราะว่าแบบเผื่อจะได้เป็นแบบเขา
ก็แบบช่วยให้แบบผลักดันให้เราขยันอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ตีดีค่ะ

ก่อนที่เด็กจะได้ถ่ายรูปกับนักเทนนิสขวัญใจ
เก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
การได้ประชันฝีมือและได้ถ่ายรูปกับนักเทนนิสระดับโลกนะคะ

ของเด็กน้องเยาวชนนักกีฬาเทนนิส
ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้เขาฝึกฝนต่อไปค่ะมนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอหัวหิน